ของสัตว์เนี่ยยังไม่หมดแต่ว่าเป็นสัตว์มงคล
แล้วยิ่งในช่วงที่เรากำลังลุ้นกันอยู่

ไหร่ล่ะสิบห้าแล้ว

มันสุกใช่ค่ะ ถูก

มันเป็นวันที่ลอตเตอรี่เนี่ยเขาจะประกาศผลสลากกินแบ่งรัฐบาล สลากกินแบ่งรัฐบาล
เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเราไปดูเรื่องราวเกี่ยวกับความเชื่อ

จังหวัดขอนแก่นค่ะเขาฮือฮากันมากเลย

เต่าที่คาดว่าน่าจะเป็นเต่ามงคล

ใช่อันนี้มันไม่มงคลเลย
เต่าเนี่ยที่ชาวบ้านเขาพบเห็นเนี่ย

คุณสังเกตบริเวณด้านกระดองเต่าของเขา

มันจะคล้ายกับฐานศพ

ต้องดูดีนะแล้วดูไปดูมา
มันไม่ใช่เต่าธรรมดามันคือเต่าทอง

ไม่กลัวกล้องเลยนะคะสำหรับตัวนี้ชื่อว่า
ปู่ทวดทองคำ ทำไมอะ

ก็เลยเรียกว่าปูด้วนทองคำ

ใช่ค่ะปู่ทวดทองคำเต่าสีทอง
ที่ชาวบ้านพบบริเวณริมฝั่งแม่น้ำชีนะคะบ้านท่านางเลื่อนตำบลชนบทวิบูรณ์อำเภอชนบทจังหวัดขอนแก่นค่ะตอนแรกเนี่ยชาวบ้านเขานึกว่าเอ๊ะ

นั่นแหละ ตัวแลนหรือว่าตัวเงินตัวทองเนี่ยแหละ ตัวแลนอ๋อตัวตะกรวด

มันแว๊บไงเห็นหัวเห็นขาแว๊บ

ใช่พอขยบเข้าไปดูใกล้อ้าว
เป็นเต่าสีเหลืองทองตัวนี้นี่เองนะคะ
ก็เลยอุ้มกลับบ้านไปดูแล
พอจับเต่ามาชั่งน้ำหนักดูนะ
น้ำหนักของเต่าตัวนี้นะคะ
กิโลกรัมกับอีกสี่กรัม

ความยาวกระดองก็คือ๒๙เซนติเมตร
ความกว้างยี่สิบสี่เซนติเมตร
โดยหลังเท้าซ้ายเขาพิการค่ะ
คือนิ้วกุดไม่มีเล็บนั่นเองนะคะ
น่าจะประสบอุบัติเหตุอะไรมาหรือเปล่า

ก็พบความพิเศษของเจ้าเต่าตัวนี้เพราะว่าเขามีลวดลายคล้ายกับ
พระสมเด็จเก้าชั้นทั้งหมดเก้าองค์เอานับเลย
ส่วนชายกระดองคล้ายกับองค์สมเด็จอีกสิบหกองค์
ขณะที่ด้านบนสุดของกระดองนะคะยังมีลายสีดำ
คล้ายกับยันแปดทิศทั้งหมดห้าจุดคุณเห็นจุดดำไหม
โอ้โหมีลายด้วยเหรอมีลายยันด้วยเหรอ
เหมือนกับยันแปดทิศนั่นเองนะคะ

ใช่ค่ะเอาไปฟังเสียงเจ้าของกันหน่อย
ก็เลยมาตั้งใจดูกันก็เลยเอาที่สองพระมาดูว่า
เออ มีทุกพิมพ์เลยเป็นพิมพ์สมเด็จพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่
แล้วก็มียันอยู่ตรงกลางคือยันแปดทิศ ค่ะ
ถูกต้องของคนที่ คนจีนเนาะเชื้อสายจีนเนาะเขานับถือ
ก็เป็นผิดแปลกจากเต่าธรรมดาที่พี่ว่าเนาะ

คนอายุแปดสิบเก้าสิบมาแล้วเขาก็ไม่เคยเห็น
เนี่ยเจ้าของเต่าเขาบอกว่าไม่เคยเห็นเหมือนกันนะคะ
ปู่ทวดทองคำเนี่ยน่ารักมากนิสัยของเขาเลี้ยงง่าย
แต่น่าแปลกนะปกติเนี่ยเต่าเขาจะชอบกินผักบุ้งใช่ไหม

แต่ว่าปู่ทวดทองคำเนี่ยชอบกินข้าวเหนียวกล้วยน้ำว้าแล้วก็แตงโม
คืออาหารเหมือนคนแก่คนแก่ชอบทานประมาณนี้นะคะ
ความจริงเนี่ยก่อนที่จะพบเต่าสีทองคุณสิริพรเนี่ยเจ้าของเนี่ยนะ
เขาฝันด้วยฝันเห็นว่ามีคนเอาทุเรียนหมอนทองสีเหลืองอารามลูกใหญ่เลย
ไปวางไว้ให้แล้วตัวเองเนี่ยก็อุ้มทุเรียนเข้าบ้านนะคะ
แล้วก็มีผู้คนมากมายมาร่วมแสดงความยินดีด้วยนี่คือในความฝันนะ
ส่วนตัวก็ไม่ได้คิดอะไรเพราะว่าช่วงนี้ผลผลิตทุเรียนอร่อยเยอะ
ก็เลยคิดว่าเออจิตใต้สำนึกของเราคงอยากกินทุเรียนเฉย

ใช่ค่ะแต่พอมาเจอเจ้าเต่าทองคำตัวนี้เนี่ย
ก็เลยคิดว่าสิ่งที่ฝันเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องมงคลดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นในครอบครัวหลังจากนี้นั่นเองนะคะ
นี่ก็เป็นเรื่องราวความเชื่อนะของชาวบ้านเขานะคะว่าการพบเต่าสีทองเนี่ยจะมาให้โชคให้ลาบนั่นเอง
ก็ให้โชคให้ลาบให้เพื่อนให้ฝูงนะตอนนี้นะที่บ้านเนี่ยคนเต็มไปหมด
ถูกต้องเพื่อนมาหาเยอะแยะ
ใช่ชาวบงชาวบ้านนี่แห่กันมาเลยแหละ

เราก็ไปอยู่ในอะไรกระจกแล้วเหรอ?

ไปตู้โชว์ไปโชว์ตัว
ดูเขาเดินดูเขาเดินแอ๊กใหญ่เลย

แล้วแต่นะคุณผู้ชมนะก็เป็นเรื่องฮือหานะของชาวบ้านนะของคนที่สนใจ